พาคุณผู้ชมไปกินอีกหนึ่งเมนูคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

แต่อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยพอกินไปมันมันเกินไปหรือเปล่า
แต่บอกเลยว่าร้านนี้เป็นปลาท่องโกสลัดน้ำมัน
เฮ้ยสลัดน้ำมันออกหมดเลยเหรอ?
คุณกินแล้วคุณจะไม่รู้สึกผิดเลย
คุณจะกินได้อย่างสบายอกสบายใจ

พาไปทานปลาท่องโกสูตรพิเศษค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเมนูที่หลายคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
แต่ที่นี่ค่ะบอกเลยว่าเขาขายดีมาก
เป็นเมนูที่โด่งดังในตัวเมืองโคราช
กับร้านปลาท่องโกแป้งสดสลัดรีดน้ำมัน
คือเอาปลาท่องโกะเนี่ยนะคะเอามาทอดแล้วก็สลัดน้ำมันออก
เพื่อให้เหลือแต่แป้งกรอบไม่มีน้ำมัน
เขาจะใช้แป้งสดทอดกรอบกรอบนอกนุ่มในนะคะ
แล้วก็สลัดน้ำมันออกไม่ให้เหลือสักหยดแล้วมาวางขาย

ทานแล้วไม่มีมันเลยคุณจะทานได้อย่างสบายใจ
ตรงนี้แหละเป็นจุดขายที่ดึงดูดลูกค้ามาต่อแถวซื้อ

เออพอสลัดน้ำมันเสร็จปุ๊บ
เนี่ยค่ะน้ำมันก็ออกไปในถัง
ส่วนปลาท่องโกก็แห้งสนิทเห็นไหมคุณดูสิ
แห้งกรอบเลยแล้วดูโอ้โหน่าทานจริง
แต่ถ้าใครชอบน้ำมันก็บอกไปกองน้ำมันแล้วก็มาลาดใหม่ได้
ทองราดใครจะชอบกินน้ำมันไม่ใช่รถ
คุณมานพบุญมาศอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านบอกว่า
มาเรียนอยู่ที่โคราชเนี่ยเมื่อสิบปีก่อนก็
จนมีครอบครัวแต่งงานกับภรรยานะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวกันก็เลยเอ๊ะทำอะไรดี
ตัวเขาเองเขาชอบปลาท่องโกกับน้ำเต้าหู้อยู่แล้ว

น้ำเต้าหู้ของ น่ากินมากเลย เออ ขาว

เห็นอย่างนี้อวบเนี่ยขาวเนี่ยถูกใจ

เออก็ของกินน่ากินก็อยากกินแหละ

คุณชนะคุณต้องชอบน้องใบตองคุณเองก็ต้องชอบ

แต่ว่าร้านนี้เขาบอกเลยว่าคุณทานได้เลย

ด้วยโซโลแกนและจุดเด่นของเขาก็เลยทำให้
มีลูกค้าเยอะมากขายดีมาก
วันหนึ่งใช้แป้งแปดสิบถึงร้อยกิโลกรัม
เยอะนะ แล้วขายหมดทุกวันนะ หมดดิแล้วราคาก็ถูกด้วยคุณชุดหนึ่งสี่สิบบาท
มีดิบสังขยาให้ด้วยกระปุกกระปุกละสิบสองเท่านั้นเอง นมข้น
แล้วก็สังขยาอีกอันไม่แน่ใจช็อกโกแลตป่ะ แล้วแต่ชอบเลือกซื้อหากันได้
ส่วนน้ำเต้าหู้ถุงละสิบบาทนะคะ น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ถุงละสิบบาท
คนที่อยู่โคราชเดี๋ยวคุณดูเขามาต่อแถวซื้อกันเยอะขนาดนี้แต่
ใครที่อยู่พิศนุโลก ก็มี เฮ้ยพิษโลกเหรอ มี
เขาเตรียมเปิดอีกนะห้าสาขา
ส่วนใครอยู่กรุงเทพมหานครห้าแยกลาดพร้าวก็มีค่ะน้องใบตอง

คุณไปห้าแยกลาดพร้าวคุณได้กินเร็วกว่าใกล้
เอางี้เอางี้ถ้าใครอยากรู้พิกัดของร้านนะหรือว่าจะสั่งซื้อยังไงนะ
เพจค่ะปลาท่องโกแป้งสดสลัดรีดน้ำมันขีด Official

ตอนนี้น้องใบตองสั่งแล้วน้องใบตองสั่งเผื่อด้วยค่ะ
หรือเราจะบอกพิกัดอีกทีนึงที่โคราชนะคะอยู่ที่หน้าตึกอาภายา
คลังใหม่เดิมข้างไปรษณีย์นครราชศรีมาถนนจอมสุรังญาติตำบลในเมืองอำเภอเมือง
นครราชศรีมาร้านเปิดช่วงเย็นนะคุณผู้ชมสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
ตอนเย็นเขาเปิด ถามจริงเจอยัง เป็นปลาท่องโกตอนเย็น
เจอแล้วมีดิบชาไทยด้วย ไม่ให้ดู

เขารออยู่ คุณกดดูเอง ไอ้นี่ก็ทำท่าจะดูไอ้กล้องก็รอ

ไม่เอาอยาก ไปดูเองคุณชนะเออ

รอบเช้าสามโมงถึงสองทุ่มอีกรอบนึง

ไม่ต้องดูนะฮะเพราะว่าเขาไม่ให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเอง

ไม่ใช่มันจะไม่เห็นตัวมันเล็กเสิร์ชดูคุณผู้ชม